ของพี่ปอกันบ้างดีกว่าพระเอกคู่บุญบารมีกับสาวเมย่านะคะมาต้องบอกว่าเมย่า

อย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์และก็ครอบครัวนะคะความคืบหน้าเมื่อวานนี้ค่ะยังคงไม่มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการของปอทฤษฎีนะคะจากทีมแพทย์หรือว่าครอบครัวมีเพียงแค่คุณพ่อสงวน
ดูสดใสมากขึ้นทำให้ครอบครัวดูแล้วมีกำลังใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ส่วนคนบันเทิงเองมีนางเอกในจอคนล่าสุด
อย่างเมย่านนทวันเลยนี่มาเลยเป็นไงล่ะ
ชุดสีชมพูฟุ้งฟริ้งเดินทางมาเยี่ยม
พร้อมกับบอกว่าอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัว
ได้อัปเดตอาการของนักแสดงรุ่นพี่ให้ฟังแล้ว
อาการโดยรวมของพี่ปอดีขึ้น
ทำให้ครอบครัวยิ้มได้เมย่าเองก็ยิ้มได้เหมือนกันจ้า
นอกจากนี้ค่ะคุณโบแวนด้าภรรยาของคุณปอนะคะ
บอกกับเธอว่าเปิดละครที่สามีแสดงกับเมย่าเนี่ย

บางครั้งก็เหมือนจะมีอาการที่รับรู้เหมือนกันนะคะ

คุณอาบอกว่าโดยรวมแล้วคือดีขึ้น

พี่โบก็บอกว่าคือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีขึ้นเรื่อย

ก็เล่าว่าเนี่ยพี่เขาก็ไปบอกพี่บอลนะว่าละครออนแล้วนะดูดูหรือยัง
แล้วก็ตอนก่อนที่แบบละครจะออนเขาก็เปิดทีวีไว้ให้
ให้พี่ปอได้ดูคือหนูบอกอ๋อก็เข้าใจเนอะบางทีแบบถ้าสมมุติว่าเขาหลับตาอยู่เขาก็จะได้ยินเสียง
นอกจากนั้นนะคะเมื่อวานนี้ก็ยังมีคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธค่ะ
ภรรยาพลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ได้เดินทางมาเยี่ยมคุณปอแล้วก็พูดคุยกับสื่อมวลชนสั้น
บอกว่าติดตามข่าวของพระเอกหนุ่มมาตลอดแล้วก็เป็นห่วงเหมือนลูกคนหนึ่งเลย
ขอให้ปอนั้นหายไวนั่นเองค่ะ